ในด้านการเมือง ร่างรัฐธรรมนูญนี้ มุ่งประสงค์ให้ประชาชนมีส่วนในการรับรู้และใช้สิทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ
กลไกและองคาพยพในทางการเมืองที่ออกแบบไว้ คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
โดยไม่ได้ให้ความสนใจ ว่าพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองใดจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์
เรายึดเอาประชาชนเป็นหลักสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นวิธีเลือกตั้งโดยใช้บัตรใบเดียว หรือการให้ประกาศชื่อนายก ก่อนการเลือกตั้ง
หรือวิธีการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ล้วนแต่มีจุดมุ่งหมายให้เสียงของประชาชน มีน้ำหนักใกล้เคียงกัน
มีข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของประเทศ อย่างชัดแจ้ง
และมีส่วนร่วมในการเมืองอย่างเป็นรูปธรรม คือตัวเองลงมาเองได้
ในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
เราได้กำหนดให้เข้มงวดขึ้น
โดยกำหนดลักษณะต้องห้ามเพื่อป้องกัน
มิให้คนที่เคยกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่
หรือการทุจริตต่อการเลือกตั้ง
ให้เข้ามาสู่วงการเมืองได้ ตลอดไป
และกำหนดจริยธรรมกำกับเอาไว้ด้วย
ถ้าใครฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม
อย่างร้ายแรง ก็จะต้องถูกพ้นจากตำแหน่ง
และอาจจะกลับมาอีกไม่ได้
ในขณะเดียวกันก็กำหนดให้เป็นหน้าที่ของประชาชน

หรือสนับสนุนการทุจริต

ทั้งยังกำหนดให้เป็นหน้าที่ของรัฐ

ที่จะต้องให้ความรู้แก่ประชาชน
ให้ตระหนักถึงอันตราย
ของการทุจริตประพฤติมิชอบ

และให้มีการสร้างกลไก

ในการติดตามป้องกันและปราบปราม

ในส่วนที่เกี่ยวกับองค์กรอิสระ

ให้มีที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิ
ที่มีพื้นฐานสูงขึ้น
และมีกลไกที่จะถูกตรวจสอบ
ได้เช่นเดียวกับองค์กรอื่นๆ

เราได้แยกออกเป็นอีกหมวดหนึ่ง

ทั้งสปท สนช และคณะรัฐมนตรี
โดยได้กำหนดให้มีการปฏิรูปเจ็ดด้าน

ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน

แต่ละด้านในรัฐธรรมนูญจะบอก
ถึงเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุให้ได้
ทั้งระยะเวลาที่จะต้องเริ่มดำเนินการ
สำหรับกฎหมายที่จำเป็นอันได้แก่กฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
กฎหมายวินัยการเงินการคลัง
และกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริต
ซึ่งรัฐธรรมนูญหลายฉบับ
ได้กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในเท่านั้นเท่านี้

ในคราวนี้รัฐธรรมนูญกำหนดระยะเวลาตายตัว
ว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จ ภายใน สองร้อยสี่สิบ วันที่จะเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้ได้
และให้คณะรัฐมนตรีกำหนดระยะเวลาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำให้แล้วเสร็จ
พร้อมทั้งกำหนดไว้ด้วยว่า หน่วยงานใดทำไม่แล้วเสร็จ
ให้คณะรัฐมนตรี สั่งให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นพ้นจากตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้ก็มั่นใจได้ว่ากฎหมายที่รอคอยกันมานาน
จะสามารถเกิดขึ้นได้ในยุคของรัฐบาลนี้
เพราะระยะ สองร้อยสี่สิบ วันนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญใช้บังคับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับ บทเฉพาะกาล
ได้มีการกำหนดว่าในระยะ ห้า ปีแรก
ให้มีการ สรรหา สมาชิกวุฒิสภา

ซึ่งก็ตรงตามข้อเสนอแนะทั้งของสนช สปท คสช.
สนชและสปทนั้นเสนอ ให้ใช้วิธีสรรหา โดยตลอด
แต่คสช.เสนอแต่เฉพาะ ในบทเฉพาะกาล
ในจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนนั้น

จะคัดเลือกจากคนที่ได้รับเลือกมาจากทั่วประเทศ
ซึ่งจะเลือกกันจนเหลือสองร้อย
แล้วให้คสช.คัดจากสองร้อยนั้น
ส่วนอีกสองร้อยคนจะมีคณะกรรมการสรรหา
ที่จะสรรหา สี่ร้อย คน แล้วให้คสช.เลือก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน
อีกหกคนจะเป็นสวโดยตำแหน่ง
ในช่วงระยะห้าปีแรก สวจะทำหน้าที่ ดูแลเรื่องการปฏิรูปให้ลุล่วงไป
ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ เมื่อไรที่มีข้อขัดข้องระหว่างกัน
ก็จะต้องไปใช้การประชุมร่วมกัน
นอกจาก หน้าที่ในการดูแล กฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปติดตามทวงถามแล้ว
สวจะ ดูแลกฎหมาย ที่จะกระทบกระเทือนต่อการดำเนินการกระบวนยุติธรรม ไปในพร้อมๆกันด้วย
ทั้งหมดนั้นเป็นสาระสำคัญ
ที่อยากจะเรียนให้ประชาชนได้ทราบว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีอะไร
หลังจากนี้ต่อไป คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็จะ ทำคำชี้แจงสรุป เป็นรูปเล่ม
เพื่อที่จะให้กกต.นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน อย่างทั่วถึง

ให้เวลาเราไว้ สิบห้า วัน
และเมื่อ ทำ สรุปสาระสำคัญเสร็จแล้ว
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็จะได้เริ่มทยอยออกไปชี้แจง
ให้ประชาชนได้ทราบถึงรายละเอียด
จุดสำคัญ ของรัฐธรรมนูญ ที่จะลงประชามติ
เข้าใจว่า คณะกรรมการการเลือกตั้ง
จะกำหนดให้วันที่ เจ็ด สิงหาคม เป็นวันลงประชามติ
นั้นนับแต่นี้ไปจนถึงก่อนวันที่เจ็ดสิงหาคม
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็จะได้ออกไปชี้แจง
ให้ประชาชนได้ทราบถึงสาระสำคัญ
โดยร่วมมือกับกระทรวงทบวงกรมที่มีหน่วยราชการอยู่ในต่างจังหวัด
กับกกต.เป็นสำคัญ
ครับผมก็มีเรื่องจะเรียนชี้แจง